พรุ่งนี้เริ่มต้นเดือนใหม่เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
พร้อมกับการประกาศเตือนเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศ
ก่อนหน้านี้มีเจอกันไปหลายพื้นที่แล้วนะครับ

ก็จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นช่วงก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปแล้ว
เป็นลักษณะของคลื่นกระแสลมก็คือกระแสลม
อีสานเลยเจอเรื่องของลูกเห็บตกลมกระโชคแรง
แต่ว่าหลังจากนี้คุณผู้ชมสังเกตสีม่วงดีนะครับ
ก็คืออากาศเย็นที่จะมีการแผลลงมาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
จะสังเกตว่ามีการแผ่กระจายตัวค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะส่งผลต่อเมืองไหนของเราหลายพื้นที่
สังเกตว่าค่อยมีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของไทย

ช่วงแรกของการแผลลงมาเนี่ยนะครับก็จะมาเจอกับอากาศร้อนชื้น
ซึ่งแน่นอนครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศฟ้าร้องฟ้าผ่าได้
ส่งผลแบบนี้นะครับไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์ก็จะออกไป
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง

ซึ่งลมหนาวอย่างที่เราได้เจอกันเนี่ยนะครับก็จะทำให้คลื่นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนั้นมีความแรงขึ้น
คลื่นบริเวณฝั่งอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงนะครับ
ใครที่จะออกเดินเรือโดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าขนอง
อาจจะต้องติดตามการประกาศเตือนเป็นพิเศษนะครับ

นี่คือช่วงวันสองวันนี้ฝนส่วนใหญ่นั้นจะไปออกันอยู่บริเวณทางตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับ
หลังจากนั้นช่วงกลางสัปดาห์ครับก็จะมีเพิ่มเติมในบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ
แล้วก็จะค่อยมีการกระจายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ
ในช่วงปลายสัปดาห์นะครับแล้วก็ค่อยหายไปแบบนี้
นั่นก็หมายความว่าตลอดสัปดาห์นี้หลายพื้นที่มีโอกาสเจอฝนนะครับ
และแน่นอนก็สามารถที่จะช่วยมาดับร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนนะครับตลอดสิบวันนี้
สังเกตว่าภาคเหนือนะครับฝนมีโอกาสตกน้อยหน่อยดังนั้น
ยังคงต้องทนเรื่องของความร้อนยังทนเรื่องของหมอกควันอยู่นะครับ
อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ส่วนอุณหภูมิก็จะเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
สังเกตว่าสีส้มอ่อนค่อยกระจายตัวมากยิ่งขึ้น
ซึ่งก่อนที่จะมีความเย็นแบบนี้สิ่งแรกที่เราต้องเจอกัน
นั่นคืออากาศร้อนก่อนนะครับก่อนที่จะมีเรื่องของพายุยังไงช่วงนี้